ดีกรีแชมป์เอเชียสองสมัยเอาชนะฮิซามิซูสปริงจากญี่ปุ่น
ไปสามต่อหนึ่งเซตครับส่งผลให้ชนะสี่แพ้หนึ่ง
มีสิบสามแต้มก็เป็นที่หนึ่งของกลุ่ม
โดยวันนี้จะพักการแข่งขันนะครับแล้วก็จับกลับมาแข่งขันในรอบแปดทีม
ในเวลาบ่ายสามโมงครึ่งครับขณะที่ทางวิลาวันอภิญญาพงศ์
ปตันทีมชุดนี้ก็พอใจกับผลงานของทีมที่ทำได้ตามเป้าหมายครับ
ก็ถือว่าเราเราก็เล่นไปได้ตามแผนที่เราตั้งใจไว้นะคะ
แล้วก็ซ้อมกันไว้ว่าเราจะต้องเอาชนะให้ได้
ศูนย์ สามหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นที่หนึ่งในสายก็ก็ขอบคุณน้องๆในทีม
รู้สึกว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็พยายามก็ต้องให้เครดิตกับทีมญี่ปุ่นด้วย
เขาก็เล่นละเอียดแล้วก็บอลรับเหนียวแน่น
การตีที่แบบเปลี่ยนทิศทางตลอดเวลา
แต่ทีมเราก็ทำได้ดีแล้วก็เอาชนะมาได้ค่ะ